เพราะเหตุอาชญากรรมคุณผู้ชมต้องเรียกได้ว่าต้องพลิกแผ่นดินล่าตัวโชเฟอร์รถตู้สายโหด คือมีปัญหากันเรื่องแย่งที่จอดรถ อ่า ถูกต้อง ค่ะ ใช่ คือ คือ ร่วมอาชีพกันอะนะ แต่มีปัญหาเรื่องของที่จอดรถแย่งกันมา สุดท้ายเป็นยังไงคะ ไปเรียกเพื่อนมาไปรุมแทงคนขับรถตู้ด้วยกันเสียชีวิต หน้าคอนโดแถวเชียงใหม่คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจภูธรแม่ปิงนะฮะจังหวัดเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับบริเวณปากซอยอืม
ถนนวัดหนองปากครังที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนะเมื่อช่วงค่ำเนี่ยพบศพนายสุภกรยาวิเศษอายุ สี่สิบหก ปี ผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนอยู่ข้างรถตู้เลยครับเป็น โตโยต้าคอมมิวเตอร์สีขาวทะเบียน สามศูนย์ สามแปดสามศูนย์ เชียงใหม่ สภาพศพเนี่ย โอ้โหค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะถูกแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกสามแผล ถูกปาดคอหนึ่งแผลด้วย

และคนร้ายมีการโทรเรียกผู้ตายลงมา
เพื่อไปปรับความเข้าใจกันไปคุยกันหรือตกลงอะไรบางอย่าง
แต่ว่าไม่สามารถจะตกลงกันได้
ก็เลยบันดาลโทษะใช้มีดแทงผู้ตายจนล้มลง
แล้วก็ปาดคอซ้ำจนเสียชีวิต
คู่กรณีที่มีอาชีพขับรถตู้ด้วยกันนี่แหละเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน
หลายต่อหลายครั้ง ล่าสุดก็มีการแจ้งเบาะแสว่าคนร้ายได้เปลี่ยนชุดแต่งกายเป็นกางเกงขาสั้นเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงิน
รองเท้าหุ้มส้นสีดำหากใครพบชายผู้ต้องสงสัยตัดผมสกินเฮดรูปร่างท้วมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เขาใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินรองเท้าหุ้มส้นสีดำ
กางเกงขาสั้น รีบโทรศัพท์ไปแจ้งหรือแจ้งไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือสถานีตำรวจภูธรแม่ปิงให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เลยคุณผู้ชมจดเลยครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สอง สอง หรือโทร หนึ่ง เก้า หนึ่ง ก็ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ